ให้กึกก้องทั่วทั้งเอเชีย

ไทยดวลแข้งกาตาร์

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง